คุณซื้อทีมชาติไทยก็เห็นด้วยนะครับ
หากว่าไทยจะได้อุ่นเครื่องกับบราซิลที่สิงคโปร์
แต่ต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ
จากกรณีที่มีข่าวว่าทีมชาติไทยอาจมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติบราซิลที่สิงคโปร์

และทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่า
ได้รับการทาบทามจากผู้จัดการแข่งขันมาจริง
แต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น
ล่าสุดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมคมกีฬาฟุตบอลเปิดเผยว่าประเด็นนี้ได้มีการหารือกับ
อากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้ว

ซึ่งนิชิโนมีท่าทีสนใจและสินสมควรนะครับ
ที่จะให้ไทยไปแข่งขันในแมชนี้
แม้ว่าทีมไทยจะมีโปรแกรมต่อเนื่องในศึกฟุตบอลโลก

ที่จะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรสวันที่ สิบห้า ตุลาคม

คือเป็นโอกาสที่ดีของไทยนะครับ
ที่จะได้ประลองฝีเท้ากับทีมระดับโลก

และได้เรียนรู้เทคนิคเพื่อนำมาปรับใช้ต่อไป
อย่างไรก็ตามต้องรอฝ่ายจัดการแข่งขัน
เป็นผู้ยืนยันว่าจะมีการแข่งขันในนัดนี้เกิดขึ้นจริง
ซึ่งหากมีการยืนยันก็มีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะลงเล่นในแมชนี้ครับ
ถึงแม้ว่าจะไปที่สิงคโปร์ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลก
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีทวนาเมนต์ใหญ่มาในภูมิภาคนี้

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
ทางเอเยนซี่ที่จัดทวนาเมนต์เนี่ยเขาสามารถดิว
หรือสามารถจบสัญญากับกับทีมเหล่านั้นได้หรือเปล่า ก่อนจะถึงแมตช์นั้นนะครับติดตามฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง แรกของกลุ่ม G ทีมชาติไทยเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตต้อนรับเวียดนามนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดในวันที่ ห้า กันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณครับ